คุณยายกลับไม่ถึงบ้านทั้งที่เตรียมตุ๊กตานะ
จะเอาไปให้หลานสาวในวันลอยกระทง
แต่ว่ามาเกิดเหตุกับคุณยายซะก่อนนะฮะ
มีคลิปจากกล้องหน้ารถให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์นะครับ
คุณผู้ชมฮะเห็นภาพเหตุการณ์แล้วใช่ไหมฮะ
รถและร่างของคุณยายถลายไปตามท้องถนนไกลเลยนะฮะ
หลังจากที่ถูกรถกระบะคันข้างเนี่ย
นี่จังหวะชน ชนแล้วไฟแลบพื้นเลยนะฮะ
ร่างคุณยายเห็นไหมครับอยู่ตรงข้างเกาะกลาง

เนี่ยขับไปแล้วนะครับ ไปเลยฮะเหตุการณ์นี้ไม่หยุดฮะไปนู่นเลยครับ ไปเลยเหรอคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถอีกคันคันข้างจับภาพวินาทีไว้ได้นะครับ
รถจักรยานยนต์คือวิ่งอยู่เลนขวาสุดเพื่อจะกลับ

เขากำลังแซงขึ้นแซงรถที่มีกล้องเนี่ย
แซงเข้าไปแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์อย่างจังนะฮะ
อย่างที่บอกไปทั้งคนและรถจักรยานยนต์
ถลายไปตามถนนอย่างแรงอย่างไกลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนแม่สอดตาก
หน้าศูนย์นวดแผนไทยเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากนะครับ

พบรถจักรยานยนต์พังยับเยินรถกระเด็นไปไกลกว่าร้อยเมตร
ส่วนผู้เสียชีวิตคือนางเกษรจุ๋มใจอายุ หกสิบเก้า ปี
เป็นหมอนวดแผนไทยคุณ
จะออกมาจากศูนย์นวดแผนไทยนั่นแหละนะครับ
น่าเศร้าสลดมากกว่านั้นก็คือ
ตุ๊กตาแมวคิตตี้ชุดสีเหลือง

กำลังจะนำไปมอบให้กับหลานสาว
ในวันลอยกระทงคุณดูสิตุ๊กตาตัวนี้
ไปไม่ถึงมือหลานสาวเพราะคุณยายกลับไม่ถึงบ้านนะครับ
ถูกรถชนกลางถนนเสียชีวิตซะก่อนนะครับ

เศษชิ้นส่วนของรถกระบะที่ชนและขับหลบหนีไป
หล่นอยู่ก็คือแผ่นป้ายทะเบียน
หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่สเสหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานคร

ในการที่ตำรวจจะติดตามตัวคนขับ

แล้วก็ยี่ห้อรถอะไรก็ตกหล่นอยู่ตรงนี้นะครับ